ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ฉะเชิงเซาหรือเมืองแปดริ้ว
จังหวัดยอดนิยมของนักเดินทางในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ
เมืองนี้มีของดีเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ผู้คนต่างก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรกัน

ทำให้วัดแห่งนี้โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียง
สาธุชนที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยก็เดินทางมากันเยอะแยะมากมาย
วันนี้ใบตองเลยอาสาพาคุณผู้ชมมาทางเรือด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวถึงวัดแล้วจะพาไปสักการะองค์พระพิคเนธพร้อมกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราจะเห็นว่าสาธุชนเนี่ยหลั่งไหลมาที่วัดแห่งนี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ต้องต้องขอถามถึงที่มาที่ไปของวัดสมานรัตนารามแห่งนี้
กับพี่ต่อซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลวัดแห่งนี้นะคะ

วัดสมานรัตนารามแห่งเนี้ย
ก่อสร้างก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศนะครับ

แปลว่าวัดแห่งนี้มีมานานแล้ว
แต่จุดที่ทำให้วัดสมานเนี่ย
พระพิคเนตปางนอนเสวยสุของค์นี้
เป็นเนื้อปูนปั้นสีชมพู
กว้าง ยี่สิบสี่ เมตร สูง สิบหก เมตร
เชื่อกันว่าเป็นปางที่ให้พรรอบด้าน
ประธานความมีกินมีใช้

ตั้งแต่มีองค์พระพิคเนธนะครับปางนอนสวยสุข

ก็ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาที่วัดสมานแห่งนี้เยอะมาก

จะให้ความสำเร็จในทุกด้านครับ
รอบฐานยังมีพระพิคเนตปางต่าง

ให้ขอพรกันได้รอบด้านเลยล่ะค่ะ
ส่วนใต้ฐานพระพิคเนธเป็นพิพิธภัณฑ์
ที่จัดแสดงเกี่ยวกับพระพิคเนตปางต่าง
และเปิดให้ประชาชนทั่วไป
เช่าพระพิคเนธไปบูชาที่บ้านด้วยค่ะ

ก่อสร้างมานานขนาดไหนแล้วอะคะ
องค์นี้จริงแล้วก็ตั้งแต่ปีพศ
องค์นี้ใช้ระยะเวลาในการสร้างนะครับแค่

พี่ต่อคะพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้าง
ทำไมถึงมีการจัดสร้างองค์พระพิคเนตไว้บริเวณตรงนี้

ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเกาะเหมือนถุงเงินถุงทอง
เพราะว่าเป็นตำแหน่งห่วงจุ้ยนะครับ

ค่ะก็จะประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานการเงิน
ผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาโดยรวมแล้วในจังหวัดฉะเชิงเทราจะเป็นภาคตะวันออก เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางที่ประชาชนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกภูมิภาค ไม่ใช่แค่คนไทย ใช่ครับผม คนญี่ปุ่นหรือคนจีนก็จะมาเยอะมาก
ได้ฟังเรื่องราวจากพี่ต่อแล้วแน่นอนว่าถึงเวลาของใบตองแล้วค่ะบอกได้เลยว่าวันนี้
ต้องตั้งใจที่จะมากราบไหว้ขอพรท่านแบบจัดเต็ม
เพราะฉะนั้นต้องให้พี่ต่อช่วยแนะนำการไหว้สักการะแบบถูกต้องให้กับเรากันหน่อยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปสักการะองค์พระพิคเนต
อย่าลืมนะคะมากราบสักการะหลวงพ่อโตก่อนหลังจากนั้น
พอเรากลับศักระหลวงพ่อโตในโบสถ์เสร็จเรียบร้อย
ก็ออกไปสักการะองค์พระพิคเนตด้านนอกกันได้
หลักในการขอพรนะครับจากองค์พระพิฆเนธ
จะมีสามจุดหนึ่งเลยนะครับเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวองค์พระพิฆเนศ
จุดแรกเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมากระซิบที่หูหนูใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ก็เป็นการกระซิบหูหนูเพื่อที่จะให้องค์บริวารไปบอกกล่าวหรือย้ำเตือนองค์พระพิเนตอีกที
มีวิธีการไหมคะว่าต้องกระซิบแบบไหนยังไงบ้าง
ก็คือให้เราปิดหูไปข้างหนึ่งแล้วก็กระซิบใส่ใส่อีกข้างหนึ่ง
เรามาถึงจุดที่สามแล้วใช่ไหมคะพี่ต่อ

นี้คือต้องนำเหรียญหยอดไปตามพระพิคเนตแต่ละปาง
เป็นการอธิษฐานขอพรให้สำเร็จในทุกด้านอธิษฐานทีละปางนะครับ
คืออธิษฐานให้สำเร็จในด้านนี้นะครับก็ใส่บาทดอกบัวหนึ่งเหรียญครับ
แต่ละปางความหมายจะแตกต่างกันไปซึ่งเป็นการขอพรให้สำเร็จในทุกด้านครับ
ครับหลังจากที่เราไหว้ขอพรมาทั้งสามจุดแล้วนะครับ ค่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเป็นการขอพรจากองค์พระพิคเนธนะครับ
เรียกว่าปางปฏิหารในร้อยแปดกรถ้าเกิดเรามาขอพรแล้วจะให้ความสำเร็จนั้นรวดเร็วทันตาทันใจดั่งปฏิหารครับ
เป็นโอกาสดีมากเลยนะคะใบตองได้มาสักการะองค์พระพิคเนตในหลายจุดเลย
จริงแล้วเนี่ยทางวัดก็มีโครงการที่จะสนับสนุนก่อสร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะพี่ต่อ
ครับใช่ครับขอขอบคุณทุกคนนะครับมาเที่ยวหรือมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสมานนะครับ
ท่านก็ได้มีส่วนร่วมบุญนะครับในการสร้างโรงพยาบาลครั้งนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์ครับที่ท่านมาก็จะนำไปร่วมบุญสร้างโรงพยาบาล
แค่วัดแรกก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วล่ะค่ะ
กับการขอพรพระพิคเนธองค์นอนปางเสวยสุขที่วัดสมานรัตนาราม
แต่มาฉะเชิงเซาทั้งทีใบตองยังมีอีกหนึ่งสถานที่
ที่ต้องบอกว่าคนที่ศรัทธาองค์พระพิคเนธห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
ห่างจากวัดสมานไม่ไกลนั่งรถแค่สิบกว่ากิโลก็ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานพระพิคเนตคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ที่นี่ค่ะมีพระพิคเนตเนื้อสำริดองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาสักการะพระพิคเนตองค์ยืนองค์นี้ไปพร้อมกันค่ะ
และวันนี้ใบตองโชคดีมากเลยค่ะที่ได้พบกับท่านพลตำรวจเอกสมชายวานิชเสนี
นายกสมาคมชาวฉะเชิงเซาซึ่งท่านเป็นประธานจัดสร้างอุทยานพระพิคเนตคลองเขื่อนแห่งนี้

วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างพระพิคเนธองค์ใหญ่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาแห่งนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ที่มาที่ไปก็สมัยผมเป็นนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทราคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะทดแทนบุญคุณบ้านเกิด
ตกลงกันว่าเราจะสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์
เกิดประโยชน์ต่อชุมชนแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย
ซึ่งพระพิเนธปางยืนนี้มือท่านถือมะม่วง
แล้วก็กล้วย อ้อย ขนุนอยู่ข้างหลัง

ความหมายก็คือว่าความอุดมสมบูรณ์ ทางเกษตร
ด้านหนึ่งติดถนนด้านหนึ่งติดแม่น้ำ

จุ้ยที่ดีแล้วก็แม่น้ำบางประกงจะไหลวนเข้ามาที่นี่
พระพิคเนธองค์ยืนเนื้อสำริดองค์นี้มีการสร้างที่แตกต่างจากที่อื่น
ด้วยการหล่อชิ้นส่วนจำนวนถึงแปดร้อยห้าสิบสี่ชิ้น
แล้วนำมาประกอบกันโดยมีการประกอบพิธีกรรมตามเลิกมงคลถึงสามสิบสองครั้ง
เป็นเหตุให้ต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันค่ะ
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่กับสารวัตรคำนึงนะคะ
ซึ่งจะมาให้ข้อมูลเรื่องของการที่เราเนี่ยจะมาสักการะองค์พระพิคเนธกัน
จุดเริ่มต้นเลยเรามาถึงแล้วเราจะต้องทำยังไงคะ
เราก็ซื้อดอกไม้ทูบเทียนจากข้างล่างขึ้นมานะครับแล้วก็เดินขึ้นมาเพื่อจะมาสักการะท่าน
ไหว้สักการะเสร็จเรียบร้อยค่ะครับมันก็จะมีจุดที่เราจะต้องเดินวน
รอบวนสามรอบวนขวาตามเข็มนาฬิกา
อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือที่เราอยู่ด้านหน้านี้
อันนี้คือเป็นสถานที่เมื่อเราไหว้เสร็จเรียบร้อย

ตรงนี้เป็นจุดที่มีพลังมากที่สุดคือตรงนี้
ครับ ค่ะอุทยานพระพิคเนตคลองเขื่อนแห่งนี้จะมีพิธีอารตีบูชาไฟ
ความหมายก็คือการขจัดราตรีหรือความมืดมิด
พิธีอารตีจึงเป็นการบูชาถวยเทพอินเดียด้วยไฟนั่นเองค่ะ
โดยในประเทศไทยถือว่าหาชมได้ยากค่ะ
ทยานพระพิคเนตคลองเขื่อนแห่งนี้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
และผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าชมความสวยงาม
และสักการะพระพิคเนธทุกวันเลยค่ะ
วันนี้ใบตองรู้สึกอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ
ที่ได้มาสักการะพระพิคเนตถึงสองปาง

ซึ่งไม่ใช่แค่การมาขอพรเท่านั้นนะคะ
ใบตองว่าบรรยากาศความอุดมสมบูรณ์
ของเมืองแปดริ้วก็ทำให้เราได้ผ่อนคลาย
สบายตาสบายใจไปด้วยค่ะ
หากคุณผู้ชมมีโอกาสก็ตามมาเที่ยวกันได้นะคะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ

ร่วมสนุกกันง่ายได้ของรางวัล

เพียงตอบคำถามว่า
พระพิคเนตคลองเขื่อนมีการสร้างด้วยการหล่อชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้น

ถ้าให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หนึ่งข้อ

เข้า เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์เพจกดแชร์คำถามแล้วตอบคำถาม

พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน

และกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบ

ถึงวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพัน
ประกาศผลทาง เฟซบุ๊ก โอ้โหไทยแลนด์
วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพัน
ให้แกร่งเกี่ยวกับวันที่กลับมา
บ